เนี่ยค่ะเขามีงานใหญ่ค่ะจัดงานเก๋นำทีมโดยพี่โจ้
รัตนโกเซิร์ฟใส่ชุดไทยใส่สเก็ตคุณผู้ชม
ดาราก็มานะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นวีเจจ๋าคุณเคนวงซิลน้ำชาชีระนัทค่ะ

ลูกพี่พีชทองเจือนะคะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่มากันหมด
น่ารักมากนะคะมาสร้างสีสันเนี่ยแหละค่ะ

พี่โจ้เนี่ยแกข้ามวอร์ดในวงการเซิร์ฟสเก็ตนะคะ

เพื่อว่าตอบโจทย์เซิร์ฟสเก็ตที่กำลังฮิตอยู่ตอนนี้ค่ะ

โดยเส้นทางที่เลือกก็จะเป็นการเล่นเซิร์ฟสเก็ตรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะคะ

ซึ่งเป็นเส้นทางแห่งประวัติศาสตร์ของไทยด้วยค่ะ

เอาพูดตรงตอนนี้เซิร์ฟสเก็ตราคาแพงมาก

อันหนึ่งก็แพงแบบว่าโอ้โหซื้อไม่ไหวจริงนะคะ
โจ้บอกว่าไอ้อันที่แพงก็มีแพงจริงนะ

ส่วนเรื่องที่มีคนเขาขายเนี่ยตั้งใจอัพราคา

ก็แล้วแต่นะคะสักพักถ้าขึ้นราคาไปไม่มีคนซื้อ
เขาก็ขายได้แค่นั้นแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ไปฟังประเด็นนี้กับพี่โจ้สุดหล่อกันเลยค่ะ

ผมใช้คำว่านักโลกของนักสะสม

ที่เขารู้กันว่ามันเลิกผลิตแล้วนะครับ

ขิงเราอวดกันด้วยท่านะครับ

ส่วนประเด็นดราม่านะคะที่บอกว่า
งานคนเยอะจังไม่ใส่หน้ากากค่ะ

โจ้โจอี้บอยนะคะก็ได้โพสต์ขอโทษแล้วนะคะ

หน้ากากหรือเฟสชิลมันไม่สะดวกอะไรอย่างนี้ค่ะ
กำลังกายเวลาเล่นแบบนี้ระบบหายใจมันทำงานลำบาก นะคะ
พี่โจ้ก็ฝากขอโทษมาด้วยนะคะ